จริงล่าสุดมีการแถลงออกมา
พบผู้ติดเชื้อเพิ่มในไทยอีกสี่ราย
แปลว่ายอดตรงนี้เป็น สี่สิบเจ็ด รายแล้ว
เดี๋ยวอีกสักครู่นึงเดี๋ยวเรารายงานให้คุณผู้ชมทราบนะคะ
แต่ตอนนี้ที่มันกลายเป็นกระแสร้อนแรง

ที่เดินทางไปทำงานที่เกาหลีใต้แบบผิดกฎหมาย
แล้วตอนนี้ทางการเกาหลีใต้เขาก็ให้โอกาส
ให้ได้กลับไทยมาโดยที่ไม่ต้องมีแบ็คลิสต์
ทีนี้มันเลยกลายเป็นว่ามีผีน้อย
ตัดสินใจเดินทางกลับมาไทยเยอะเลย

ก็ทำให้กลุ่มแรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานผิดกฎหมาย
เขาก็อยากกลับบ้านเราเหมือนกัน
แต่ทีนี้การจะควบคุมดูแลกักตัวกลุ่มผีน้อยนี้
เมื่อกลับมาถึงบ้านเราเพื่อไม่ให้แพร่เชื้อ

แต่ก็เป็นการเฝ้าระวังไว้จะทำอย่างไร
บ้านเรามันก็เลยมีกระแสแบบความขัดแย้งเกิดขึ้นนะ
ถูกต้องถึงแม้ว่าตอนนี้ทางรัฐบาลเองบอกว่า
เดี๋ยวจะหาสถานที่ในการกักตัว
แต่มันมีคนที่กลับมาก่อนหน้านี้แล้วไงคะคุณสืบสกุล
แล้วคนเขาก็ไปแชร์กันว่าผีน้อยที่กลับมา
ไม่ได้รับผิดชอบต่อสังคมไม่ได้รับผิดชอบต่อตัวเองเลย
กลับมาแล้วก็ไปเที่ยวเช็คอินสถานที่นั่นนี่
ไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียแบบนี้
ก็มาโพสต์ประนามพฤติกรรมของสาวไทย
ที่เดินทางกลับมาจากเกาหลีใต้
เธอไม่ได้กักตัวเองตามมาตรการที่ต้องกักตัว สิบสี่ วันค่ะ
ก็พอมาถึงไทยปั๊บเนี่ยก็กลับเชียงรายเลย

แล้วก็ล่าสุดเนี่ยชาวเชียงรายเขาก็ภาวะ
เพราะผู้หญิงคนนี้ที่เพิ่งกลับมาจากเกาหลีใต้เนี่ยนะ
ไปกินหมูกระทะไปพร้อมกับครอบครัว
เป็นร้านดังของเชียงรายเลยค่ะ
แล้วดูสิคะพอมีการถ่ายภาพแบบนี้

หลายคนก็ไม่กล้าที่จะไปกินหมูกระทะร้านนี้
แล้วก็คนในโลกโซเชียลก็เลยเอาภาพเหล่านี้มาโพสต์ต่อนะฮะ

เกาหลีสู่เชียงรายวันนี้ไม่ยอมกักตัว
พาครอบครัวไปปาร์ตี้ร้านหมูกระทะ
แล้วก็มีแฮชแท็กแบบไร้จิตสำนึกแฮชแท็กเห็นแก่ตัวอะไรอย่างนี้นะ
ง่ายคือคนด่าเยอะมากจริงว่าเธอขาดความรับผิดชอบต่อสังคม
แล้วทำยังไงเจ้าของร้าน
ก็เลยจะตัดสินใจโพสต์บอกกับลูกค้าเลย

ทางร้านเนี่ยจะปิดร้านหนึ่งวันเพื่อความสบายใจของลูกค้า
คุณร้านหมูกระทะรายได้ตกต่อวันเป็นหลักหมื่นนะ
แต่ยอมทิ้งเงินหมื่นปิดร้านหนึ่งวันเพื่อจะทำความสะอาด
คือร้านนี้ร้านใหญ่นะคุณร้านนี้มีโต๊ะกว่าร้อยโต๊ะนะฮะรายได้อย่างที่เขาบอกไป
ก็เป็นหมื่นแหละแต่ยอมเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย

ถูกต้องแต่ทีนี้พอชาวโซเชียลเขาไปเห็นนี่บอกโอ้โห
เนี่ยดูสิร้านหมูกระทะเนี่ยไม่ได้ไปไหนมานะ
คือไม่ได้ไปประเทศเสี่ยงมาแต่ต้องมาขาดรายได้แบบนี้
เขาก็สนับสนุนร้านกันรวมถึงบอกร้านด้วยว่าร้าน

ควรจะเรียกค่าเสียหายให้ถึงที่สุดนะ

อันนี้ที่เชียงราย ใช่ยังมีอีกค่ะ
เขาโพสต์พฤติกรรมของผู้หญิงอีกรายหนึ่ง
เธอคนนี้อยู่ที่เมืองแทกู
ซึ่งก็เป็นเมืองที่มีตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อสูง
ใช่ครับ แต่ยังไม่แน่ใจนะ
ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผีน้อยหรือว่าไปเที่ยวตามปกติ
แต่ที่แน่เธอกลับมาไทยแล้วปั๊บ
ไปภูเก็ตเลยค่ะไปเช็คอินที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง
ไปเจอญาติผีน้องเพื่อนฝูง
แล้วดูสิคุณผู้ชมก็มีเด็กรวมอยู่ด้วย
ทีนี้ทำยังไงร้านคาเฟ่นั้นก็ต้องได้รับผลกระทบเหมือนกัน
คือต้องปิดทำความสะอาดหยุดสามวันนะคะ

ก็ไปรุมวิพากษ์วิจารณ์เธอว่าทำไมเธอถึงไม่กักตัวเอง
ทำไมเธอถึงไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม
แล้วการทำแบบนี้มันเป็นการซ้ำเติมคนที่ทำมาหากิน
เขาต้องปิดร้านนี่หยุดไปตั้งสามวันเสียรายได้ไปเยอะเลย ครับ